แต่ว่าคนนี้มาเหมือนกันแต่มารถเข็น
นี่เลยค่ะคุณฟิล์มธนพัฒน์นะคะ
โอ้โหมาวิวแชร์ดิฉันก็ตกใจ

ก็เลยไปถามถ่ายว่าตกลงไปแล้วคะฟิล์มค่ะ

ถ้าอยากให้หายไวที่สุดก็แค่ใส่เปลือกอ่อนทิ้งไว้ครับ

พยายามให้หลีกเลี่ยงการลงน้ำหนักที่เท้ามากกว่า

มันไม่ใช่แค่ตัวเราเสียคนเดียวถ้า
ถ้าแบบเราเป็นแบบนี้เราซุ่มซ่ามได้
แต่ว่าเราต้องไม่ทำให้งานคนอื่นเขาเสียด้วย